มาดูเรื่องราวของการควบรวมกิจการ
หลังจากที่บอร์ดกสทชเนี่ยนะครับเขามีการประชุมกัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะ
ก่อนที่จะมีมติออกมาคือรับทราบว่า
เดี๋ยวสองเจ้านี้เขาจะควบรวมกัน

ทีนี้การควบรวมก็คงจะต้องมีเงื่อนไข
เพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนผู้ใช้บริการด้วยนะฮะ
แม้ว่ามติจะออกมามีการกำหนดเงื่อนไข
และมีมาตรการเฉพาะเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
แต่ก็ต้องยอมรับครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ว่าหลายคนยังมองว่ามติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
เขากังวลว่าประชาชนจะได้รับผลกระทบมากกว่าหรือเปล่า
แล้วมันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศจริงหรือไม่
จะนำไปสู่การผูกขาดเป็นเพียงแค่สองค่าย
ในระบบของประเทศไทยไหม อืม

คราวนี้ก็จะเหลือผู้เล่นแค่สองลายหลักแล้วหรือเปล่า

สภาองค์กรของผู้บริโภคชี้ว่าการทำหน้าที่ของกสทช.ผิดเจตนารมณ์อย่างมาก
และมองดูว่าไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค
มติที่ออกมาเขาใช้คำนี้นะฮะ ค่ะ
เป็นมติประหลาดที่ให้ประธานเนี่ยออกเสียงซ้ำได้

แต่ปรากฏว่าวันที่มีการประชุมกันเนี่ย

เห็นด้วย สอง ไม่เห็นด้วย สอง

มันกลายเป็นว่าสองต่อสองไงฮะ อ้าว ค่ะ
ชี้ขาดยังไงประธานกสทช.ก็เลยใช้สิทธิ์
ในฐานะประธานชี้ขาดในการพิจารณาเรื่องนี้
ออกมาเป็น สาม ต่อ สอง เป็นมติเสียงข้างมาก
ว่ารับทราบว่าจะเกิดการควบรวมกัน

ขอให้สารปกครองไต่สวนฉุกเฉิน
และให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในเรื่องนี้

กระบวนการมันต้องรัดกุมแล้วก็ให้เกียรติผู้บริโภค

ค่อนข้างที่จะไปทางเอกชน

แล้วยิ่งมติเมื่อวานมันคือสองสองหนึ่งถูกไหมคะ
มันเป็นมติที่คุมเคลือมาก

การที่มันกลายเป็น
เสียงข้างมากได้เพราะประธานใช้สิทธิ์โหวตซ้ำ

แต่ถามว่า อืมเซอร์ไพรส์ไหมจากประสบการณ์
เคยอยู่กับสตชมาก็เคยเจอมติประหลาดแบบนี้นะคะ
นี่เป็นมุมมองของคุณสุพิญญากลางนรงค์

จากในตัวแทนของสภาองค์กรผู้บริโภค
ทีนี้คุณหมอท่านนี้ครับคุณหมอประวิทย์ลี่สถาพรวงศา

ท่านบอกว่าแม้ที่ผ่านมาจะเคยมีอดีตประธานบอร์ดกสทช.

แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ชี้ขาดในมติดังกล่าว

แต่ครั้งนั้นเป็นเพียงการประชุมภายใน
ตามข้อกฎหมายและข้อบังคับการประชุม

ต้องใช้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ของประธานกสทชในครั้งนี้เนี่ยมองดูแล้ว
พอใช้ไปมันอาจจะขัดต่อข้อกฎหมายหรือเปล่า
ขณะที่ประชาชนครับเขาก็มองกันว่า
มันเหมือนเป็นการผลักภาระซ้ำเติมผู้บริโภคไหม
จะทำให้ผู้บริโภคที่ใช้บริการเนี่ย
มีทางเลือกน้อยลงหรือเปล่าครับ
ผูกขาดมันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าอะตอนนี้
ถ้ามันจะควบรวมกันมันก็ไม่แฟร์กับผู้บริโภคไหม
เพราะจากที่ อ่านอ่านมา
มันเขาก็น่าจะมีแบบ เขาเรียกไงผลประโยชน์นะ
ที่มันจะทำให้แบบเอาเปรียบผู้บริโภค
กดดันบีบมันเหมือนเราโดนบีบอยู่อะไรสักอย่าง
ที่แบบว่าจะต้องใช้นะไม่มีให้ใช้แล้วนะ
ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ครับจะต้องใช้ตัวนี้
จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ น่าจะแบบนั้น

ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามความคืบหน้า
แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าพอจับมือกัน
มันก็อาจจะเป็นการช่วยลดภาระต้นทุน
เพิ่มความคล่องตัวในกระบวนการของการเงิน
เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีเปิดตลาดวันอังคาร
เพราะวันจันทร์เราหยุดชดเชยนะ ฮะ อ่า ใช่ค่ะ